ว่าชาวบ้านเขาเข้าป่าไปเก็บดอกไม้
เอ๊ะเก็บดอกไม้เอามาทำอะไรนะ
นี่ค่ะเข้าป่าไปเก็บดอกไม้
บางคนสงสัยว่าเก็บดอกอะไรและเก็บไปทำไม

นี่คุณยงยุทธชัยชานะเขาพาเข้าป่ามาเก็บดอกดิน
ฮะ ดอกดินหรือดอกข้าวกำ ดอกดิน
อันนี้ภาษาชาวบ้านเขาเรียกกันก็คือดอกข้าวก่ำ

เหมือนข้าวก่ำใช่เขาเรียกว่าดอกดินแบบนี้
ซึ่งดอกดินเนี่ยต้องบอกว่าบางพื้นที่หายากมาก
แต่ที่นี่ขึ้นอยู่เต็มเลยเดินไปตรงไหนก็เจอ
เก็บแล้วไปทำอะไรอะรอดูกันดีกว่า
เก็บไปเสร็จปั๊บใช่ไหมได้มาเต็มแล้วเอาออกจากป่า
ทีนี้มาบ้านเอามาทำอะไรล้างให้สะอาดเสร็จใช่ไหมคะ
ก็มาตำให้ละเอียด ตำตำละเอียดแล้วเนี่ยก็นำเนื้อเนี่ยไปใส่กระมัง
แล้วก็เทน้ำลงไปจากนั้นก็โคเลโคเล
คนคนคนนี่แม้ตำเสร็จแล้วนะแล้วก็ใส่กระมังแล้วนะ
เทน้ำลงไปคนแล้วนะพอเข้าที่กันกรองเห็นไหม
เมื่อกี้เขากรองเพื่อแยกเนื้อกับน้ำออกจากนั้นเขาเอาน้ำที่กรองไปเทใส่กะละมัง
ข้าวเหนียวที่ยังไม่นึ่ง แล้วก็คนน้ำกับข้าวให้เข้ากัน
แช่ทิ้งไว้พักหนึ่งค่ะแล้วจากนั้นค่อยนำนี่
ข้าวเหนียวไปนึ่งขวดเห็นไหม นี่ นึ่ง เลย นี่เออ ออกมา สีสวย มาก
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นเหมือนข้าวหลามก็ได้จะเอาไปนึ่งเหมือนเป็นข้าวเหนียวเลยก็ได้
พอนึ่งออกมาพอทำข้าวหลามเสร็จออกมาก็จะได้ข้าวเหนียวสีสันหน้าตาน่ารับประทานแบบเมื่อกี้ไง
คล้ายอัญชันเหมือนกัน มันจะม่วงอมแบบฟ้านิดนึงนะคะ มันจะม่วงเนอะ
เห็นไหมข้าวเหนียวที่เขาเอาไปทำก็คือเอาไปทำข้าวหลามไงคุณ โอ้เป็นข้าวหลามสีดอกดินอย่างเงี้ย ผมว่าที่สิ่งที่